คุณผู้ชมคะไปดูฝูงควายข้ามถนนกันหน่อยค่ะไม่รู้ว่าฝูงควายฝูงนี้หลุดมาจากไหน
แต่มันนำมาข้ามถนนกลางค่ำกลางคืนไฟก็มืดตัวควายก็สีดำ
สุดท้ายถูกกระบะพุ่งชนตายคาที่ไปสามตัวนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมดูจังหวะไฟสาดเข้ามา

นี่ นี่ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
เต็มเต็มเลยนะคุณผู้ชมคือฝูงควายมันเดินกันแบบ อ้อยอิงนั่นแหละ อืม
แต่มันเกิดขึ้นกลางคืนแล้วควายมันก็สีเทาดำคนไม่ค่อยเห็นค่ะ
คือถ้าขับมาเร็วเนี่ยมันก็จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ
คนขับกระบะที่ขับชนควายเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาจะไปส่งพัสดุ
เขากำลังจะไปส่งพัสดุพัสดุที่ปฐุมธานีเขาขับเลนขวาสุด
พอมาถึงจุดเกิดเหตุไฟหน้าสาดไปเจอโอ้โห
ควายหกตัววิ่งออกมาจากด้านซ้ายข้ามถนนเขาบอกเขาไม่เห็นอะไรจริง
เพราะว่าไฟทางไฟข้างทางมันดับเนี่ยค่ะ
มีไว้ตั้งประดับแต่ไฟไม่เปิดอะนะคะสุดท้ายชนควายเต็ม
นอนกระจัดกระจายอยู่สามตัวเลยนะคะ
เบื้องต้นตรงนี้คือถนนกิ่งแก้วคลองขุด
ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ลองฟังเสียงของนายสมทรัพย์เล่าเหตุการณ์นะคะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปทางคดี
เขาบอกว่าฝูงควายฝูงนี้เป็นของผู้ใหญ่บ้านหมู่๑๗

ก็มีการให้ตัวแทนติดต่อพนักงานสอบสวน

ซึ่งเขาบอกว่าเขาเลี้ยงควายอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว

แต่คิดว่าเชือกที่มัดประตูคอกมันอาจจะขาดค่ะ

เดี๋ยวสุดท้ายก็ต้องมีการตกลงเรื่องของค่าเสียหายกัน
เพราะว่าคนขับกระบะที่ชนควายเนี่ยเขาก็แน่นหน้าอกจุกอยู่เหมือนกันนะคะแต่เนี่ยควายก็กระเด็นตายไปสามตัวเลยนะคะ